แขกรับเชิญของเราเขาเห็นวิญญาณตั้งแต่หก
กำลังดูทีวีอยู่กับคุณแม่
อยู่ดีก็มีชายแก่ค่ะลอยแบบนี้
คุณแม่ก็เลยดึงเราเข้าไปในห้องแล้วดูรูป

เราก็ชี้บอกคนนี้แล้วเราก็กลัวว่าคนนี้คนนี้เป็นคุณทวดอะค่ะ
ตอนอายุสามสิบสามปีก็ยังเจออีก
รู้สึกเหมือนมีคนมามองอะค่ะหลีตามองเพราะมีคนมามองนั่งอยู่ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่ม